ข่าวนี้คุณดูพาดหัวสิคะ
แล้วทำไมงูมาอยู่ข้างผมขนาดนี้ฮะ
คือมันตัวใหญ่มากคราวนี้คือความยาวเนี่ยประมาณเกือบห้าเมตร
ข้างคุณก็มีอีกตัวตัวเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วที่เห็นตัวใหญ่แบบนี้
กู้ภัยนะเขาพยายามจับแล้วมันก็จะฉกจะฉกอยู่ตลอดเวลา
แล้วคุณเดี๋ยวจะให้ดูค่ะจังหวะที่กู้ภัยจับ

นี่มือเปล่าแบบนี้เลยอะ
ว่าแต่ว่ามันตัวใหญ่มากนะอุ้ย

ตัวมันอ้วนและยาวมากพี่ระวัง

มันหันมาเหมือนกับท่าพร้อมจะฉกอยู่ตลอดเวลาค่ะ

โอ้โหนับถือความกล้าของพี่จริง
ใช่ค่ะหลายคนที่กลัวงูนะ
เห็นข่าวนี้แล้วขนลุกขนพองไปหมดเลย
แล้วเราก็ไม่ค่อยเจอแบบใหญ่ขนาดนี้นะคุณฮะ
ใช่คุณปกติสามเมตรนี่ก็ว่าใหญ่แล้วนะ
นี่ประมาณเกือบห้าเมตรหนักแบบเป็นสิบโลอะ

ใช่ค่ะพี่คนนี้คุณพี่สุธีแนวหาดอายุสี่สิบปี
เขาเป็นกู้ภัยอบตอ่าวนางที่กระบี
แล้วเนี่ยพยายามจะจับเจ้างูตัวนี้

กำลังจะเลื้อยหนีไปในโพรงข้างบ้าน
ที่หนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ ครับ
แล้วเป็นจังหวะที่พี่เขาพยายามดึงงูอะ ครับ
มันตัวใหญ่นะอันนี้คือลากมามาอยู่ตรงถนนแล้ว
แล้วดูสิเหมือนกับเขาต้องสื่อสารกับมันประมาณนึงก่อนนะ

นี่จังหวะนี้ตอนที่ลากมาจากโพรงค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหงูจงอางตัวนี้
เขาต้องใช้ความพยายามสูงมากคุณผู้ชม
เพราะว่าจะฉกใส่ตลอดเวลาค่ะ
จังหวะที่คว้ามือเปล่าได้เนี่ยนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะเฮกันเลย

เขาบอกว่างูตัวนี้มันคงจะมาตามหาคู่
เพราะชาวบ้านเขาเคยเจองูจงอาง

ก่อนหน้านี้วันหนึ่งเจอตัวหนึ่ง
แต่งูจงอางตัวนั้นชาวบ้านฆ่าตายก่อน

แล้วมือเปล่าอะค่ะไม่ได้มีอะไรเลย

ถ้าเกิดว่าจะเอาบ่วงมาคล้องจับคงไม่อยู่หรอก

พี่ผ่านการเรียนการฝึกจับงูมาเชี่ยวชาญ
แต่ถ้าน้องหนูดูอยู่ไปเจองูอย่างนี้
จะทำตามแบบพี่สุธีไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ
นี่ต้องเชี่ยวชาญจริงนะคุณนะ ดูสิเวลางูมันชูคอขึ้นมา ใช่ค่ะ

ใช่แล้วพี่เขาต้องมีจังหวะไงจะถอยจะก้าวยังไงเนี่ย
เพื่อให้ท้ายที่สุดนี่สามารถจับตัวมันได้
หวาดเสียว หวาดเสียวขนลุกนะ อ่าอีกเหตุ ขนลุก ใช่